เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากต้องเรียกกันนะ
โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตพี่เรียกถูกนะ

ปฏิบัติธรรมอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมและขอปิดวาจางดให้สัมภาษณ์
เราไปดูนะครับภาพที่เขาเปิดเผยออกมาเป็นการปักกรดนั่งวิปัสสนาคืนแรกฮะ
นี่ครับนี่ฮะ นี่เป็นภาพของคนนี้ใครอะ
โยคีปอป่ะ อ่าโยคีปอนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่านะฮะไฮโซปออะไรนั่นแหละนะฮะ ปอค่ะ

แล้วก็โยคีโรเบิร์ตหรือนายภัยบูลตรีกาญจนานันท
ที่แต่งกายในชุดสีกรักนะนั่งวิปัสนาหลับตาทำสมาธิ
ไปปรากฏนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม
โดยที่หน้าอกเสื้อมีป้ายเขียนข้อความบอกว่าปิดวาจา
ปิดวาจาคืออะไรบ้างนอกจากการไม่พูดแล้ว
ดเว้นการพูดเพื่อให้เกิดการสำรวมมีสมาธิในการปฏิบัติธรรม
ไม่เผลอใช้มิจฉาวาจาไปสร้างวจีกรรมล่วงเกินผู้อื่น
นี่เป็นภาพที่ทางวัดท่าไม้นะครับส่งให้กับสื่อมวลชน
เป็นภาพคืนวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนแรก
หลังจากทั้งคู่เข้ารับการบวชโยคีพรามที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยนะฮะ
โดยทั้งคู่จะปิดวาจานั่งวิปัสนาทำสมาธิแล้วก็อัดคลิปเปิดเผยคำพูด
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปิดวาจาบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่านี่ฮะตั้งใจจะถือศีลเพียรภาวนาเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศล
ให้กับคุณแตงโมอย่างที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ
คุณผู้ชมได้เห็นภาพภาพนี้แล้วนะคะหลายคนโดยเฉพาะชาวเน็ตเนี่ย
ก็ใช้คำว่าแซะเถอะค่ะบอกว่าแหมนี่ไปปฏิบัติธรรม
หรือไปถ่ายภาพหรือไปถ่ายละครเพราะแสงทุกอย่างเนี่ย
โอ้โหองค์ประกอบมันครบเหลือเกินเดี๋ยวดูภาพกันเลยนะคะ
นี่โดยเฉพาะภาพนี้ค่ะเห็นไหมคะ อีกรอบหนึ่งภาพนี้แหละค่ะ ดูกันอีกสักรอบหนึ่งฮะ
มันชัดเหลือเกินเนอะอะไรชัดคะแสงชัดมากเลยอะนะคะแล้วด้านหลังอะ
ด้านหลังเป็นอะไรคะกรดสีเหลืองทอง ด้านหน้า โยคีปอนี่ ครับ
ขวามือเป็นโยคีโรเบิร์ตนะคะเห็นอะไรไหมเห็นอะไรในภาพนี้ไหมคะ
คุณผู้ชมไม่เห็นไม่เป็นไรชาวเน็ตเห็นค่ะแล้ววิพากษ์วิจารณ์ยับเหมือนกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่านี่มาปฏิบัติธรรมหรือมาถ่ายภาพถ่ายละครกันแน่แบบนี้
เรียกว่าบวช วี วี ไอ พี งานโปรดักชั่นแน่นกล้องพร้อมแฟลชพร้อม อืม
นี่บางคนก็บอกว่าแค่นั่งสมาธิก็ได้บุญแล้วนะคะ
บางคนก็แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าโยคีเดียวที่ชอบก็คือ
โยคีเพลย์บอยเออยุคเราเลย นะคะนะคะนี่นี่ พี่โป้พี่โป้โยคี
เป็นนักร้องไงหลายเพลงที่วัยรุ่นยุคเราชื่นชอบนะคะ
เราของคุณมีใครบ้าง มีปุ้ยกับดอมสองคน บางคนก็บอกว่า
รู้จักแต่โยคินี่รู้จักไหม แป้งโยคีรัศมีวงกลม ถูกต้อง
ไปถึงชุดเลยนะคะบอกว่าเอ๊ะทานโทษนะ
นี่ชุดปฏิบัติธรรมศรีกรักหรือชุดนักโทษชาย
นี่ค่ะก็ คือตั้งแต่วันแรกแล้วนะ
นี่ผมพูดในฐานะ นักนิเทศศาสตร์นะครับ
คุณเห็นจังหวะการไหลกล้องของการปลงผมตั้งแต่วันแรกไหม
ลักษณะการถ่ายทำเนี่ยคือเป็นทีมงานที่แบบว่า
มืออาชีพคือแต่เดี๋ยวนี้บางวัดหลายวัดเขาก็มีแล้วนะ
พระท่านเรียนถ่ายตัดต่อเพราะว่างานของวัดเยอะอันนี้นี่นี่
ไม่แล้วคือแบบที่โดนวิจารณ์อีกประเด็นหนึ่งก็คือทำไมต้องคาดลายน้ำวัดท่าม้า
ดูลักษณะการไหลกล้องดินี่ไม่ธรรมดา
ซึ่งภาพพวกนี้ก็ส่งมาจากวัดท่าไม้นี่แหละเพราะว่าสื่อมวลชนเข้าไปไม่ได้
นี่ไงมีลายน้ำเนี่ยนะฮะวัดท่าไม้ด้วย
นี่จังหวะนี่นี่เห็นไหมคะ
ครับอ๋อนี่ถ้าทำสโลนี่สวยเลยนะอ่ามีภาพสโลด้วย
มีภาพสโลด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะจังหวะที่แบบน้ำกระเซ็นออกมา
นี่นี่เมื่อสักครู่อะค่ะ อ่า
ขอบคุณมากนะครับทีมงานมีภาพให้เราได้อธิบายคุณผู้ชมด้วย
ครับ อืม ทีนี้สลับมาดูกิจวัตรแรก
ของเช้าวันแรกของโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
เมื่อวานนี้ตีสี่ยี่สิบนาทีครับ
พระตีระคังเรียกพระแล้วก็ผู้มาปฏิบัติธรรมที่
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ตีระคังเรียกมาให้ทุกคนมารวมตัวกันที่สาราปฏิบัติธรรม
เพื่อทำวัดเช้าครับครับถัดมาสิบเก้านาทีครับ
ซึ่งเป็นคันเดียวกับที่ในจ๊อปจำได้ใช่ไหมในจ๊อปที่อยู่บนเรือเหมือนกันเนี่ย
ขับไปเจอกับคนบนเรือที่ปั๊มน้ำมันครับ
คนในรถลงไปเปิดประตูก่อนจะขับเข้าไปภายในครับ
โดยหนึ่งในคนที่ลงจากรถยนต์รูปร่างคล้ายกับนายจ๊อปเลย
คนเห็นนี่จำได้โหนี่จ๊อปแน่
และทั้งหมดก็เดินเข้าสาราปฏิบัติธรรมทันที
ซึ่งพระได้นำสวดมนต์ทำวัดเช้าจนถึงเวลาตีห้าสามสิบสองนาที
แล้วก็เงียบหายไปพักใหญ่ครับ
โมงเช้ามีความเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งก็คือทั้งหมดเนี่ย
มาอยู่ในสาราปฏิบัติธรรมออกมากรวดน้ำครับ
ซึ่งโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตยังอยู่ในชุดสีกรักอยู่เลย
จากนั้นพระก็ออกเดินบินทบาทแบ่งเป็นสามสาย
โดยคนดูแลธรรมสถานอ้างว่าโยคีปอลและโยคีโรเบิร์ต
เดินถือย่ามออกตามพระบินทบาทสายสองนะครับ
แต่มีการหักหลบฮะ
ทีมข่าวออกติดตามแต่ไม่พบทั้งสองคน
ไม่พบโยคีปอไม่พบโยคีโรเบิร์ต
พอทีมข่าวกลับมาที่ธรรมสถาน
ก็มาพบโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
ยืนอยู่ที่ทางเข้าธรรมสถาน
ก่อนจะรีบเดินกลับไปที่หอฉันทันทีเลยครับ
แม่มีการหลบหลบตากล้องด้วยนะฮะ
ต่อมา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเกือบเกือบเที่ยงแล้ว
ทีมข่าวเห็นโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
เปลี่ยนจากชุดสีกรักเปลี่ยนแล้วครับมาเป็นชุดขาวเลย
ออกมาฉันข้าวที่สาราอู่ข้าวอู่น้ำ
บริเวณด้านหน้าธรรมสถาน
หลังฉันเสร็จทั้งคู่ก็เดินกลับเข้าที่พัก
สังเกตดูทั้งคู่มีสีหน้าอิ่มเอมครับ
บางช่วงเนี่ยหันมายิ้มให้กันด้วยนะ
เหรอคะ เออ

ทีมข่าวเนี่ยได้รับแจ้งว่าโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
เปลี่ยนเวลาออกทุดงขึ้นเขากระโจม
ห่างจากธรรมสถานประมาณยี่สิบกิโลเมตร
จากเดิมเนี่ยจะออกเดินทางสี่โมงเย็นครับ
ตอนนี้คนก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมมีการเปลี่ยนชุดนะ

ทำไมต้องมาเป็นสีขาวด้วย เออหรือว่า ทำไมอะคะ
คนสังเกตว่าเพราะชุดสีกรักเนี่ย
สีมันคล้ายกับพระหรือเปล่าครับ
ก็เลยอาจจะดูไม่เหมาะอะไรแบบนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องการเปลี่ยน
ชุดอย่างฉับพลันของโยคีปอ
กับโยคีโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะจากเดิมที่เป็นชุดสีกรักใช่ไหม
มาเป็นชุดสีขาวนะฮะคือแม่มีคนทักแหละเหมือนชุด
นักโทษเปล่าสีเหมือนชุดนักโทษหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนมา
ใส่สีขาวขณะที่พระที่ดูแลสถานปฏิบัติธรรมนี้นะฮะชี้
แจงบอกว่าโอ๊ยใส่ได้สองสีแหละไม่ได้ผิดอะไรนะฮะพระ
ปรัฐพงศ์ปุญญวังโสนะครับพระที่ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
นะครับเปิดเผยบอกว่า การเปลี่ยนชุดของปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
จากเดิมที่ใส่ชุดสีกรักมาเป็นชุดสีขาวเนี่ยหลวงพี่บอก
ว่าอธิบายแบบนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ไงที่ว่าดูคล้ายชุดนักโทษนะฮะท่านก็ยอมรับว่ามาจาก
ปัจจัยนี้ด้วยแหละปอกับโรเบิร์ตเขาก็ไม่ค่อยสบายใจก็มา
ปรึกษากันว่าจะเปลี่ยนสีชุดได้ไหมก็เลยเปลี่ยนมาใส่ชุด
สีขาวแทนครับแต่จริงแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะ
เพราะว่าคนที่บวชโยคีพรามเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งชุดสี
กรักและชุดสีขาวนะครับขึ้นอยู่กับว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยมัน
เหมาะกับสีอะไรเช่นหากนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมปกติก็
ใส่ชุดขาวหากต้องเดินทุดงนะครับก็ใส่ชุดสีกรักจะ
เหมาะสมกว่าเพราะว่ามันไม่เปื้อนง่ายไง อืม ที่นี่ก็ใช้ประมาณ
สองชุด ถ้าใครมีสีกระกับสีขาว ก็สามารถใช้ได้สีกระ
นี่คือว่าเวลาเราทำงานนะมันจะมันจะได้ไม่เปื้อน
ไม่สกปรกแต่ก็ใส่ได้ไว้เดินธุดงค์ อ่า อ่าพอ
ที่เนี่ยจะจะทำเหมือนวัดป่าที่จะเป็นศรีกระก็
เดี๋ยวเวลาเดินทุดงเนี่ยเราก็จะใส่เป็นชุดสีกะ

สรุปนะสรุปนะสีขาวใส่เฉพาะช่วงที่ไม่ได้ทำกิจกรรม
เลอะเทอะเปลือเปลือเปื้อนนะครับ
ส่วนชุดสีกรักใส่ตอนเดินทุดง
แล้วก็ทำกิจกรรมที่อาจจะ เปลือเปื้อนได้นะครับ
ส่วนเมื่อคืนปอกับโรเบิร์ตออกเดินทุดงครั้งแรกนะฮะ
แล้วใส่ชุดสีอะไรนะปุ้ยใส่ชุดสีอะไรนะเมื่อคืน
เออใส่ชุดสีขาวนะคะ